กระบะป้ายแดงคันหนึ่งอยากจะแซง
อยากจะแซงขวาแต่ถนนมันก็แคบนะ
สุดท้ายได้จังหวะครับแซงปาดมาปุ๊บ
ลงจากรถมาสองคนแล้วก็ทำแบบนี้ฮะ

ถ่ายตั้งแต่ต้นค่ะไม่ต้องเพิ่งถ่ายนะคะ เพราะอันนี้ต้นนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ตรงเส้นอุทัยหลังวัดอันนี้ค่ะ
วัดอะไร อยู่ตอนนี้อยู่ตรงวัดขุนทรายอะค่ะ
พอดีเหมือนเขามีอาวุธแข็งด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะเขามาเคาะเนี่ยค่ะ เอาดิ นี่ค่ะเขามาเขา

ผู้ชายที่ถอดเสื้อเนี่ยนะเป็นคนขับกระบะป้ายแดงครับ
ลงมากับผู้หญิงเสื้อดำคนนี้ที่ถือมือถือไปด้วย เอ้ยมีเรื่องอะไรกันมาดอมถึงขนาดนี้เนี่ย
เขาพยายามจะแซงกันแล้วก็มีการปาดกันไปปาดกันมาหาเรื่องกันด้วยตลอดทางเนี่ย
พี่เบิร์ตนะ สุดท้ายได้จังหวะจอดกันปุ๊บ ฝั่งกระบะลงมาก่อนเลย แล้วในมือคุณผู้ชมเห็นไหม เออ
เหมือนจะเป็นไม้เบสบอลแต่ฮุบไว้ครับ

จะเอามาหาเรื่องคันนี้ครับ
โอ้โหแล้วฟาดกระจกรถไปด้วยนะ
เนี่ยตอนท้ายเนี่ยผู้หญิงเสื้อดำมีการไป
เหมือนไปตบกระจกข้างไป

คืออย่างนี้ครับ รถเจ้าของคลิปเนี่ย เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่า
คนขับอายุสามสิบปี เขามากับแฟนครับเดินทางมาจากจังหวัดอ่างทอง
จะไปซื้อดักแด้ที่อำเภออุทัยเขาก็ใช้เส้นถนนคลองข้าวเม่า
แล้วมันเป็นถนนเลนสวนทางกันครับคุณผู้ชม ระหว่างนั้นกระบะ
ที่บอกคือถนนมันแคบคุณผู้ชมฮะถนนแคบไม่พอเป็นหลุมเป็นบ่อด้วย ฝั่ง
ตลอดเลยทีนี้พอมีจังหวะแซงเนี่ยกระบะป้ายแดงขับปาดหน้า
เลยนะ หลังจากนั้นก็หาเรื่องมาตลอดทางจนมาถึงหลังวัด
ขุนทรายอำเภออุทัยที่อยุธยา คู่กรณีเบรกรถลงมาหาเรื่องตาม อืม
คลิปเลยครับ จนต้องเร่งเครื่องหนีมาประสบอุบัติเหตุนะ
สุดท้ายรถเจ้าของคลิปเนี่ยคุณผู้ชม ไปประสบอุบัติเหตุครับ

ตกร่องกลางถนนถนนสายเอเชียเลยช่วงลงสะพานกลับรถคลองข้าวเม่านี่ฮะ

ก็เป็นตามคลิปก็คือฝั่งกระบะป้ายแดงเนี่ย
ก็มาหาเรื่องเขาแล้วก็เอาไม้เบสบอลลงมาด้วยครับ
แล้วคู่กรณีขับรถไปทางถนนสายเอเชียมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองหลบหนีไปเลย
ฝั่งผู้เสียหายยังสงสัยอยู่เลยว่าเฮ้ยแค่ขับแซงไม่ได้เนี่ย
แต่เบื้องต้นครับได้นำหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้ช่วยติดตามคู่กรณีมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
แต่ว่า ก็ต้องย้ำกันอีกทีคุณผู้ชมฮะ
ฝั่งพี่คนที่ถอดเสื้อที่เป็นคนขับกระบะป้ายแดง
กับพี่ผู้หญิงสีขาวเออเสื้อดำคนนี้นะ
เผื่อว่ามันมีเหตุการณ์อะไรมากกว่านั้นนะฮะ